คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่บึงกาลกันหน่อยนะฮะ
เป็นความแค้นสะสมที่ลูกเลี้ยงเขาอ้างแบบนั้น
เขาถูกพ่อเลี้ยงดุด่าเป็นประจำ

ล่าสุดเอาปืนไปยิงพ่อเลี้ยงห้านัดค่ะ
พ่อเลี้ยงคานไปหนีตายไปอยู่หน้าห้องน้ำ
เอาคราดทุบตีต่อยังไม่พอ
เอามีดปาดคออีกโอ้โหโดนขนาดนี้
พ่อเลี้ยงเสียชีวิตคาที่ตามไปจับตัว
ลูกเลี้ยงบอกว่าก็เขาชอบมาดุด่าผม

เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่คือสภาพศพนายใบคำเสียงล้ำ
วัยหกสิบแปดปีที่ถูกฆ่าตายคาบ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
งานนี้คนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน
คือนายพักดีลูกเลี้ยงวัยสามสิบปี
ที่ลงมือฆ่าใช้ปืนยิงกระหน่ำตีซ้ำ

กลายเป็นศพหมกคาบ้านตอนเช้ามืดที่ผ่านมา
ตำรวจสพโศกกามพร้อมร้อยเวร
และกู้ภัยสว่างศรีวิลัยรุดไปตรวจสอบ
พบศพใบคำนอนสิ้นลมหายใจอยู่ตรงนั้น
เสียชีวิตจมกองเลือดข้างห้องน้ำ
มีบาดแผลถูกยิงห้านัดเข้าที่บริเวณกลางหลัง

ส่วนที่คอมีแผลชะกันถูกมีดฟันหลายแห่ง
ใกล้ศพพบคลาดเหล็กและมีดปลายแหลมตกอยู่

สาคอนภรรยาผู้ตายและเป็นแม่ผู้ก่อเหตุ
ให้การบอกมารู้เรื่องก็ตอนน้องสาวมาบอก
รู้สึกตกใจและเสียใจที่เกิดเหตุร้ายในบ้าน
ก่อนนี้ก็นึกสังหรณ์ใจเหมือนกัน
เพราะที่ผ่านมาได้ยินสามีบ่นว่าลูกชายเป็นประจำ
ก็ได้แต่พยายามบอกสามีให้ค่อยพูดค่อยจากับลูก
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงกระทั่งมาเกิดเหตุไม่คาดฝัน
ด้รู้เรื่องหยังมาน้องสาวมาบอกว่า ลูกชายเจ้าฟันพี่ไอ้ตายแล้วว่าซั่นเอาอยู่ไสล่ะแม่ควันว่าซั่นดอกห้องไว้ๆเขาไปเบิ่งแม่คอยบ่เบิ่ง ด้านนางลำไยโดนสวัสดิ์ซึ่งเป็นน้าผู้ก่อเหตุบอก
นิสัยหลานชายเป็นคนใจร้อน
เมาทะเลาะกับผู้ตายอยู่บ่อย
เคยเตือนหลานชายให้ใจเย็น

จนระเบิดออกมาถึงขั้นฆ่าพ่อ
ตำรวจบึงการระดมทีมสืบสวนออกตามล่าคนร้ายทันที
คดีนี้ไม่ซับซ้อนคนร้ายไม่ใช่มืออาชีพ
หลังก่อเหตุพักดีหนีตำรวจไปอยู่ในป่า

ทีมสืบสวนตามไปตะคุบตัวเอาไว้ได้

มีดพระและปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอก
นำตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พักดียอมเปิดปากอ้างทำไปเพราะแค้นใจและเก็บกฎ
ที่ถูกพ่อเลี้ยงดุด่ามาตลอด
จึงลุกแกะอารมณ์ชักปืนออกมายิงกลางหลัง
จนพ่อตะเกียกตะกายสิ้นใจ
ก่อนจะใช้คลาดตีและใช้มีดปาดคอซ้ำ

ก็เสียใจไหมครับพอเห็นแล้วเสียใจครับ คือฝังใจใช่ไหมลูกกับกับ
ผู้ตาย มีความโมโห เก็บกด นานหรือยังลูก นานแล้วครับ พนักงานสอบสวนนำตัวไปคุมขังที่โรงพัก
พร้อมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนศพส่งผ่าชนสูตรก่อนมอบให้ญาติรับไปดำเนินการ
และความแค้นฝังหุ่นก็ทำให้คนฆ่ากัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน